เจ้าหน้าที่ตำรวจได้คุมตัวชายชาวสระบุรีนะคะ
อายุสามสิบหกปีที่ก่อเหตุแทง

ทำแผนประกอบคำรับสารภาพค่ะ
เจ้าตัวก็บอกนะคะว่าสาเหตุที่ฆ่าเมีย

ติดตามเรื่องนี้จากรายงานเลยค่ะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูทรพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรี
รับแจ้งเหตุฆ่ากันตายที่บ้านหลังหนึ่ง

พบศพนางสาวพัชรีพงสามภาพ

นอนเสียชีวิตจมกองเลือดอยู่ภายในห้องนอน

มีบาดแผลถูกแทงด้วยมีดปอกผลไม้ยาวประมาณสิบเซนติเมตร

ที่หน้าอกเหนือราวนมด้านซ้ายหนึ่งแห่ง

อายุสามสิบหกปีสามีของผู้ตาย

ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจรวบตัวเอาไว้ได้ขณะหลบหนี
ล่าสุดวันนี้ตำรวจควบคุมตัว

ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ

โดยใช้มีดปอกผลไม้จ้วงแทงไปที่ร่างของผู้ตายหลายครั้ง

ส่วนสาเหตุที่ทำลงไปอ้างว่าถูกผู้ตายหลอกเอาเงิน

แต่ยังไม่ขอให้รายละเอียดในเรื่องของแรงจูงใจใด
เนื่องจากยังเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ทางด้านเพื่อนของนายจักรพันธ์เล่าว่า
หลังเกิดเหตุนายจักรพันธ์ได้มาหาที่บ้าน
พร้อมบอกว่าได้แทงนางสาวพัชรีผู้เป็นภรรยาในบ้าน

จึงอยากให้ช่วยไปดูให้ก่อนที่จะเดินจากไป
เมื่อตนเองเดินไปที่บ้านของนายจักรพันธ์
ก็พบว่านางสาวพัชรีนอนเสียชีวิตอยู่ในห้องนอนแล้ว
เอาบอกว่าให้ไปดูน้ำหน่อย
ให้ไปขายบ้านดูน้ำหน่อยว่ามันตายหรือเปล่า
อ๋อแล้วท่าทีเขาเป็นยังไงบ้างพี่ท่าทาง
ปกติเขาตั้งใจ

ทุกอย่างมีเงินมีทองพอมียาปุ๊บก็มา
ขนไปอย่างนี้แล้วก็ไปแอบไปนอนกับผู้ชาย

ตอนนั้นเขาบอกเขาบอกเราว่ายังไงนะตอนนั้น
บอกว่าไปดูน้ำหน่อยแทงน้ำตายหรือเปล่าไม่รู้

ผู้ก่อเหตุกับลูกสาวเพิ่งคบหากันได้ประมาณสองปี
และตลอดสองปีที่คบหากันก็มักทะเลาะกันบ่อยครั้ง
ถึงขั้นทำร้ายร่างกายลูกสาวจนได้รับบาดเจ็บหลายครั้ง
แต่ก็คิดไม่ถึงว่าจะถึงขั้นลงมือฆ่าแกล้งกันได้
ส่วนตัวรับไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
พร้อมอยากถามว่าทำไมต้องฆ่าลูกสาวของเธอด้วย
คือเห็นเขาตีกันหลายครั้งก็แม่ก็เออ แต่ไม่รู้ว่าคราวนี้ทำแบบมันทำเกินไปไงมันเกินไปไม่รู้จะขนาดนี้ ก็คือเห็นนึกว่าก็ทะเลาะกันธรรมดา ไม่คิดว่าจะรุนแรงคือแม่แม่รับไม่ได้อะ คือแม่ไม่กล้าดูลูกเลย คือน้องหัวอกคนเป็นแม่น่ะเห็นลูกแบบนี้แล้ว พอทราบข่าวแล้วเป็นไงบ้างแม่ใจเรา ก็คือใจหายอะแม่ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะว่าพูดคำเดียวว่าก้าวทำรุนแรงเกินไป
ทุกครั้งที่ทำนะก็แม่ก็ยังพอทนนะ
แต่ครั้งนี้มันแม่รับไม่ได้
ทุกครั้งที่ลูกเจ็บตัวไปแม่ก็เออเห็นว่าลูกรักลูกยอมลูกทน
แม่ก็ไม่ว่าแต่ครั้งนี้มันรุนแรงเกินไป
เมืองต้นตำรวจแจ้งข้อกล่าวหานายจักรพันธ์
ข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและพาอาวุธมีดไปในที่สาธารณะ
โดยจะมีการนำตัวไปฝักขังที่ศาลจังหวัดสระบุรี

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน